ข่าวของออนไลน์นะพุทธกับจุ๋ย
มีข่าวว่าทางต้นสังกัดของพุทธเนี่ยไม่ปลื้มจุ๋ย
เพราะว่าจุ๋ยทำให้พุทธดูเปลี่ยนไป

แล้วก็ตัวจุ๋ยเองก็กลายเป็นแต่งตัวเหมือนพุทธ

ส่วนนี้ฉันเนี่ยไม่รู้เพราะดูแต่กำไรมาก
ก็เห็นจุ๋ยเป็นผีตลอดเวลาเลยไม่รู้ไง

คือมันมีเรื่องไลน์หลุดออกมาใช่ไหมฮะ
มีค่ะเรื่องไลน์ว่าคนคุยกัน

พุทธคนที่ดูแลพุทธไม่ใช่พี่ชอตนะฮะ

ของพี่บอยเขาจะดูแลศิลปินของเขา

แต่คุณพุทธเนี่ยไม่ขึ้นตรงอยู่คุณถา เขาก็อยู่กับพิธา เพราะฉะนั้น อยู่ทีวี
ก็ผิดแล้ว แสดงว่าต้อง มีคนสวมรอย อ๋อ
มันก็คุณทุกวันนี้แค่เปลี่ยนหัวลายอะ ใช่
ใครก็ทำได้แล้วหรือเปล่า ทำกันได้มดดำทำบ่อยด้วย
ทีนี้ก็มีข่าวว่าคุณจุ๋ยเนี่ย
ห่วงหรือเปล่าที่เขามีคู่จิ้นพุทธกับเอสเตอร์

เองเวลาเล่นกับใครก็อยากจะให้คนดูอินกับ
อย่างเขาเล่นกับเต้ยก็อยากให้คนดูอินกับเขาเหมือนกัน
ไม่ใช่ว่าพอพูดไปเล่นกับใครแล้วต้องไปตามห่วง

เพราะจมูกก็สวยขึ้นตาก็ดูตุ๋ย
ทำไมไม่คิดว่ามันเข้ากันล่ะ
ตอนที่ตอนนั้นมันคือหน้ามันอาจจะยังไม่เข้ารูปหรือเปล่าพี่

เขาบอกว่าอยากให้คนสังเกตว่าถุงใต้ตาของพุทธมันแปลกไปไปทำมา

ดูรูปเก่าก็ได้เขาเป็นคนตาบวม

เอาช้อนมาโปะใต้ตาบ้างลดบวม

ทำไมคนรู้จักหมอดูพี่ติ๋มส่งไลน์มาใหญ่เลย
ชื่อคุ้มตวาดอะไรเมื่อกี้นะ คุ้มเลยนะ

เขาบอกว่ารู้สึกไงที่คนมาจับตามองเรื่องศัลยกรรมของเราคะคุณพุทธ

ออกกำลังกายกินข้าวน้อยลงเพราะเป็นคนที่อ้วนง่าย

คนที่ดูแล้วคือแม่แอดผู้จัดการผมเอง

คือเขาดูแลพุทธมาตั้งแต่สมัยเป็นพิธีกร

สมมุติไม่แปลกถ้าสมมุติมีวันนี้

มาจัดรายการหกโมงเจ็ดโมงเนี้ยนะตีสี่มันตื่นมาวิ่งทุกวันเลย ไม่แปลกที่หุ่นจะดีอะ แต่แต่ดิ
ฉันว่าเขา กัญชัยกลับมาที่เธอ
ตากล้องก็ทำงานไม่ได้ เขาไม่เคยปิดว่า
ปิดไม่ได้อยู่แล้ว เขาไม่ปิดไงเขาก็บอกอะก็ทีนี้จะไปอะไรกับเขาอะเขาจะ
ทำอะไรพี่ไม่รู้ดิพี่รู้สึกอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็บอก อาตา น่าจะตัด

คนหนึ่ง เป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้ใส่ กลิ่นมดดำมดดำชอบฉีดน้ำหอมพรมกลิ่นกะมาก อืมอืมอืม ใส่น้ำหอมเขาเหมือนกันเหรอ อ๋อกลิ่นมดดำเลยมาถึงนี่วันนี้สัมภาษณ์คนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะไป
หน้ามานะ หน้าเป็นฟ่านปิงปิง

ก็เหมือนดาราเกาหลีอะ คือคุณไปทำ เกาหลีคือถึงบอกว่าเวลาทำเกาหลีมันก็จะเป็นหน้าเกาหลี เอออ๋อ